หยกคิดว่าแบบนิยามความดีความเลวของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน

หยกไม่เห็นท่าทีที่เขาคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือ
มันคิดได้กันจริงๆว่ามันอยู่ในระบบที่เป็นโครงสร้างอำนาจนิยม
ที่แบบผู้ใหญ่ต้องเหนือกว่าเด็กต้องเก่งกว่าเด็ก

แต่ความจริงคือหยกก็คือหยก

อาจจะเป็นเพราะป้าทำงานกับเด็กที่ถูกผลักออกไปจากสังคม
เขาเรียกว่าตีตราแล้วก็ตัดสิน
เด็กที่แตกต่างจากบรรทัดฐานใหญ่ของสังคมในชื่อต่างๆ
ซึ่งทั้งหมดนี้ป้าคิดว่ามันยังเป็นเรื่องที่เป็นอคติมากกว่า
อย่างเช่นเด็กที่ก่ออาชญากรรมเนี่ยสังคมก็อาจจะเรียกเขาว่าเด็กเลว

แต่เมื่อเขามาอยู่กับเราแล้วเราได้ทำงานกับเขา
เราก็พบว่าจริงๆเด็กทุกคนมีนาทีที่ผิดพลาดจริง
ซึ่งเราก็เคยเป็นเด็กเราก็เคยมีนาทีที่ผิดพลาดจริง
หรือแม้แต่เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ยังมีนาทีที่ผิดพลาด
แต่ว่าอีกร้อยพันหมื่นแสนล้านนาทีของเราก็ปกติดี
ดังนั้นการที่เราตัดสินอะไรเร็วไป
มันก็เท่ากับว่าเราไปปิดพื้นที่ปิดถนนบางสาย

และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ป้ารู้สึกได้ว่า
ถึงแม้ป้าจะไม่เคยรู้จักกับหยกมาก่อน
แล้วป้าเห็นการแสดงออกของเขาการเคลื่อนไหวของเขา
มันทำให้ป้ารู้สึกได้ว่าป้าน่าจะต้องเป็นผู้ใหญ่สักคนนึง
หรืออีกหลายๆคนที่จะต้องมีส่วนในการเป็นฉัตรแก้วกั้นเกตให้กับเขา
เพราะว่าเรารู้ว่าผู้ใหญ่ไทยจำนวนมากเนี่ย
ไม่ได้สนิทใจกับเด็กที่แตกต่าง

เด็กบ้านกัญจนาเขาก็แอบบอกป้ากันนะ

เขาก็สับสนเหมือนกันเนาะ
กับการตีตราหยกเกินจำเป็น
คิดยังไงที่ผู้ใหญ่ชี้มาว่าหยกเป็นเด็กเลว
หยกคิดว่าแบบนิยามความดีความเลวของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน

แต่ด้วยความที่สังคมไทยอะมันอยู่กับระบบอำนาจนิยม
หยกไม่เห็นท่าทีที่เขาคิดจะเปลี่ยนแปลง
หรือแบบมันคิดได้กันจริงๆว่ามันอยู่ในระบบที่เป็นโครงสร้างอำนาจนิยม
ที่แบบผู้ใหญ่ต้องเหนือกว่าเด็กต้องเก่งกว่าเด็ก
เขาก็เลยให้หยกเป็นเด็กเลวแต่ความจริงคือหยกก็คือหยก
ซึ่งหยกกำลังจะจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งเนาะ
ที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าหยกเร็วก็มีนะ
เพียงแต่เขาเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะกลัวที่จะถูกจัดเป็นหมวดหมู่
ถ้าไปยืนอยู่ข้างหยกหรือว่าฟังเสียงหยก
หรือยอมรับสิ่งที่หยกทำเนี่ยเขาก็อาจจะถูกตัดสินด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาเข้าจริงเราก็ไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่กล้าหาญพอนะเรื่องพวกนี้

ในเมื่อมันไม่ยืนอยู่บนหลักการและเหตุผลหลักสิทธิมนุษยชนต่างๆ
หยกก็ไม่เก็บเอามาใส่ใจก็แค่ดูเฉย
หยกแค่กล้าที่จะแสดงออกหยกที่กล้าที่จะต่อต้านกับระบบเก่าๆ
แต่เขากลับเลือกใช้ถ้อยคำแบบนั้นมาด่า
หยกหยกก็คิดว่าแบบมันจี้เขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เลยไม่แคร์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ป้าก็สนใจเหมือนกันเนาะ
เวลาป้าเห็นหยกถูกด่าหรือว่าเห็นหยกถูกปฏิเสธ
ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย
ป้ายังแอบคุยกับคนที่ป้าไว้วางใจได้เลยเนาะ
ว่าถ้าเป็นเราอายุเท่าหยก

คงคุมโปงร้องไห้อยู่ในบ้านนะไม่กล้าออกไปไหนนะ
มันก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องยอมรับ
เพราะตอนที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่ใช่เป็นเด็กเรียบร้อย
และป้าก็ไม่เชื่อว่าในโลกนี้จะมีเด็กเรียบร้อย

มาคิดว่าเวลาเด็กๆปฏิเสธเราเนี่ย
ถ้าเราเปิดพื้นที่ให้เขาได้เป็นเช่นนั้นเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งที่เขาปฏิเสธ

สำหรับการเดินทางในโลกสมัยใหม่
ที่เราไม่สามารถเดินไปกับเขาได้ในทุกย่างก้าว

แล้วสิ่งที่จะปกป้องคุ้มครองเขาตลอดเส้นทางเดิน
จนไปสู่ปลายทางที่เขาอยากไปนั้นน่ะ

ซึ่งเป็นความดัดจริตของผู้ใหญ่มากเลยนะ
สอนว่าให้เด็กรู้จักปฏิเสธสอนทำไม
เมื่อเวลาเด็กปฏิเสธเราจริงๆอะเรากับหัวร้อน
ซึ่งป้าคิดว่าผู้ใหญ่มีเรื่องย้อนแย้งเยอะมาก

เขาเรียกว่าจุดเล็กๆของการอยู่ร่วมกัน
ที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย

เราต้องการสถานที่ที่เด็กๆเติบโตอย่างปลอดภัย

แต่ว่าวิธีการจัดการให้ปลอดภัยไม่มีหรอก

ทำให้เด็กกระโดดหนีเราไปไกลสักกี่คนแล้ว
ผู้ใหญ่อาจจะไม่คำนวณเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นัก ถ้าแบบเป็นเด็กและเยาวชนที่แบบรับเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยเขาก็แบบย่ำแย่สภาพจิตใจก็ไม่โอเค อย่างน้องข้าวที่ใส่ไปเวทไปโรงเรียนนะคะอันนั้นเขาก็แบบเหมือนมีโรคซึมเศร้า

ผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจก็ไปเม้นว่าเขา

หยกก็โอเคก็ด่าไปก็ไม่อ่าน

ซึ่ง ซึ่ง จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอ่านแทบ ทุก คอมเมนต์

เขาก็เหมือนกับกลายเป็นซึมเศร้า

ก็ด่าเด็กอีกว่ามึงไม่มีความอดทน

ตกลงเป็นเด็กไม่ง่ายนะในประเทศเนี้ย
ถ้าเขาฟังหยกต้องปีนรั้วไหม

ถ้าเขาฟังอะหยกก็ไม่ต้องปีนรั้วหรอก

มันเหมือนแบบโดนกดจนชินแล้วก็แบบไม่รับรู้อะไรเลยแบบ
ปิดสมองตัวเองอะให้ถูกกดทับ
จนเข้าข้างโรงเรียนที่ไล่เด็กออก
เพียงเพราะแต่งกายหรือทรงผมอย่างเงี้ย
เมื่อเราถูกกดมากๆ

พื้นที่ของการสื่อสารนั้นทั้งปลอดภัยและมีการได้ยิน
เมื่อเราไม่มีสิ่งนี้แล้วเราก็เป็นเด็ก
มันเหมือนกับเป็นการปะทะกันระหว่าง
คนที่มีอำนาจมากกับคนที่มีอำนาจน้อย

เมื่อใดที่สองอำนาจนี้ปะทะกัน
ซึ่งบางทีเราเราไม่ต้องอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้

หรือในสังคมนี้อะครับสำหรับหยกนะ

กดทับมานานจนเคยชินเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแบบ

เราคิดมากมันก็หนักใจเราหนักสมองเราอีก
ก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ค่ะ

เพราะว่าป้าก็เติบโตมาในสังคมไทย

เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกับผู้คนไปหมดเลยใช่ไหม
ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำความเข้าใจนะ

เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ในอยู่ในประเทศนี้ได้

เขาเรียกว่าไม่สร้างบาดแผล
ไม่สร้างพันธนาการนี้ให้กับคนรุ่นต่อไปด้วย

แต่ว่าเข้าใจให้สูงสุดกว่านั้นก็คือว่า

มรดกบาปเหล่านี้ไปให้เด็กๆ
เพื่อให้เขาได้มีปีกที่แข็งแรง

เพราะว่าโลกข้างหน้า มันอยู่ไม่ง่าย
แล้วก็หยกจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องรับมรดกจากผู้ใหญ่

แล้วผู้ใหญ่แบบไหนอะครับที่หยกไม่อยากเป็น

โทษแต่เด็กไม่มองโครงสร้างสังคม

แล้วก็ตัดสินเลยประมาณเนี้ยค่ะ

ที่ผู้ใหญ่พยายามจะทำให้เด็กเชื่อฟัง
แล้วก็ให้เห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะ

ภายใต้ความสงบสุขของประเทศนี้
เพราะว่าเวลาผู้ใหญ่แสดงออกแบบนี้

ก็ต้องการความปลอดภัยของตัวเอง

ในภาษาที่มันดูเท่กว่านั้นน่ะ
ก็คือในนามแห่งความรักและปรารถนาดีนะคะ

มันถูกอธิบายบนชื่อที่ไพเราะมากเลย

ซุกคำว่าพื้นที่แห่งความปลอดภัยของฉันเอาไว้ ก็หนูว่าถ้ามันคุมอารมณ์กันไม่ได้จริงก็แบบก็คุยกันแต่แบบไม่ใช้

เธอเด็กกว่าฉันนะไม่ใช่แบบนั้นแต่แบบคุยกันว่าเราจะเอายังไงสรุปจะยังไง มากกว่า เออใช่ ป้ารู้สึกเลยว่าระบบนิเวศในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ไม่เพียงพอที่จะทำให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ
ซึ่งถ้าเราพูดภายใต้เงื่อนไขนี้

เพราะพ่อแม่แต่ละคนไม่ได้มีศักยภาพที่เท่ากัน

เพราะว่าเราพบว่ารัฐบาลของเรา
ยังไม่ได้ออกแบบนโยบายสาธารณะ

ของการเติบโตของเด็กและเยาวชน

เขาขอให้รัฐมารับผิดชอบ
ซึ่งตรงนี้ที่ผู้ใหญ่อาจจะต้องเจอกับเด็กอย่างหยก

ป้าคิดว่าตัวละครเหล่านี้สำคัญ

ไม่ให้ครูก็จะไปสร้างพื้นที่มืดๆเองในสังคม
แล้วค่อยกลายเป็นระเบิดเวลาในวันต่อมา

แต่ถึงที่สุดมันเกิดการเปลี่ยนแปลง

มันจะหล่นโป๊ะไปที่ลูกหลานของเรารุ่นถัดไปไง
บางทีเราต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะเพื่อเกิดสิ่งใหม่ๆ
และป้าคิดว่าหยกกำลังจ่ายแพงเพื่อคนรุ่นหลัง
ป้าคิดผิดหรือเปล่าว่าหนูจ่ายแพงมากเกินไปแล้วเกินตัวไปแล้ว

หนูก็ไม่มีแบบจะเสียแล้วอะก็แบบ
ศาลก็เล่นเอาไปขังซะห้าสิบเอ็ดวันก็แบบคิดว่า เออเอ
จะจ่ายกว่านี้ก็ไม่มีอะไรที่มันจะเสียเยอะไปกว่านี้แล้วแหละ

ก็เลยอยากรู้จริงๆเหมือนกันนะป้าว่า
ยกผ่านแรงเสียดทาน
ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมาได้

ถ้าหยกไม่ทำหรือว่าแบบ
ปล่อยเวลาผ่านไปอะยกย้อนมันกลับมาไม่ได้อะ

ในเมื่อมันถูกต้องทำไมเธอไม่ทำวะ
หยกไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ที่ตั้งคำถามกับตัวเองตอนเด็ก
ถึงมานั่งเสียดายกับโอกาสในตอนเด็กว่า
เออในตอนนั้นเธอก็เรียนอยู่นี่ทำไมเธอไม่กล้าที่จะ

ที่หน้าที่ของเราก็คือต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เติบโตอะ

แม้ว่าณบัดนี้ตอนป้าอายุขนาดนี้แล้วอะ

แต่ป้ากลับไม่เคยคิดแบบนี้ในวันที่ป้าอายุเท่าหยกไง
ซึ่งอันเนี้ยสำหรับป้ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะ

ก็อยากให้สังคมตระหนักถึงสิทธิเด็ก

แล้วก็แบบเห็นข่าวเด็กที่แบบต้องมาเสียชีวิต
เนื่องจากกฎระเบียบอย่างชุดอย่างทรงผมอะไรทั้งที่

ยังมีเด็กอีกหลายคนที่แบบเขาอยากที่จะเป็นตัวของเขาเอง
เขาไม่อยากที่จะแบบอยู่ในค่ายทหารที่แบบ

ซึ่งสำหรับหนูอะการที่ไม่แต่งชุดนักเรียนอะ

การที่เราแต่งชุดไปเวทก็สามารถมีกฎระเบียบได้

เพราะเราก็อยากให้แบบมันเปลี่ยนในประเทศที่แบบมันควรจะพัฒนาแล้ว

เพราะคนอื่นที่แบบเขาไม่สามารถที่จะไปไหนได้
ต้องอยู่กับระบบโรงเรียนรัฐของประเทศไทย
ได้รับสิทธิ์ไม่อยากให้มีใครมาตายอีกหรือเจ็บอีก
เพราะบางคนเขาไม่ได้ต้นทุนชีวิตเขาไม่ได้ดี
พ่อแม่เขาไม่ได้มีทรัพยากรมากพอที่จะส่งเสริมเขาไปเรียนที่ต่างประเทศ
หรือว่าเรียนโรงเรียนที่แบบมันฟรีเรื่องชุด
อยากให้โรงเรียนรัฐเป็นค่ะ
คือถ้าถามป้าว่าจนฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะ
ทำไมสังคมก็ยังไม่อาจจะยอมรับได้เนี่ยนะ
ป้าก็มีความรู้สึกว่ามันยิ่งสะท้อน

เราปล่อยให้คนในประเทศนี้เติบโต
โดยที่ไม่ได้ผ่านการถกเถียงแลกเปลี่ยน
เข้าอกเข้าใจความแตกต่าง

เมื่อนับถอยหลังไปนับสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
ดังนั้นป้าคิดว่าเราต้องรีบสร้างพื้นที่เหล่านี้เอาไว้
เพื่อให้คนได้มีการถกเถียงแลกเปลี่ยน
ยอมรับความเห็นต่างว่าเป็นความสวยงาม

ความเกลียดชังเหล่านี้มันหายไป
โดยที่ไม่ได้ถูกสั่งโดยอำนาจรัฐ

แต่มันหายไปเพราะว่าเราเข้าอกเข้าใจ
ว่ามนุษย์อยู่ร่วมกันได้บนความแตกต่าง
ไม่ต้องไปเขียนกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่ง
เพื่อบอกว่าเราต้องยอมรับแบบนั้น

ป้าคิดว่าพื้นที่เหล่านี้มันต้องถูกสร้าง
ด้วยมนุษย์จริงๆอะที่มันออกมาจากข้างในอะ
เพราะว่าณวันนี้มันสะท้อนชัดเลยว่า
เราไม่มีทุนชีวิตทุนความคิดที่มากพอ
ต่อการที่จะปะทะกันเมื่อเราคิดเห็นที่แตกต่าง
ทั้งที่บางทีถ้าเรามองไปทุกจังหวะของความแตกต่างนั้นน่ะ

เชื่อมั่นในตัวเองรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่

ป้าคิดว่าถ้าหากว่าเราเริ่มกันตั้งนานแล้ว
เราคงไม่เจอกับเหตุการณ์บางอย่าง
ในประเทศนี้ที่เด็กจะต้องลุกขึ้นมาฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเขาอยากแต่งตัวหรือว่าถูกห้าม

เราจะไม่จ่ายด้วยราคาชีวิตของเด็กหลายๆคน

และที่เราไม่รับรู้อีกล่ะสักเท่าไหร่
บางทีเราก็จ่ายแพงจนกระทั่งเราชินไปแล้วเหรอเนี่ย

กับชีวิตของเด็กที่ถูกพลากไป

มันแพงเกินไปสำหรับอนาคต